คุณผู้ชมครับ มันมีเรื่องของไก่นะ
ไก่หายเนี่ยหาไก่ไม่เจอไปยิงเพื่อนบ้านตาย

ไม่น่าเชื่อนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดแพร่นะครับ
ค่ำเมื่อวานนี้ คนที่ถูกยิงเสียชีวิตนี่ถูกยิงเสียชีวิตที่บ้านของตัวเอง

กำลังนั่งกินข้าวอยู่กับเมียนะฮะชื่อนายอุดมทองประภัยอายุหกสิบเอ็ดปี
เสียชีวิตที่โต๊ะกินข้าวใต้ถุนบ้านตัวเองที่ตำบลห้วยไม้อำเภอสอง

ตอนนั้นอยู่กับภรรยานะครับภรรยาชื่อนางประมวลนะครับ
ทางนางประมวลเนี่ยบอกว่าเมื่อวานนี้ช่วงประมาณหนึ่งทุ่มเพื่อน
บ้านชื่อนายสมบัติแก้วเทศอายุหกสิบเอ็ดปีมาที่บ้านมากับเพื่อนอีก
คนหนึ่งมาตามหาไก่ ที่นายสมบัติเนี่ยเลี้ยงไก่เอาไว้ แล้ว
บอกไก่มันหายมาตามหาที่บ้านเธอเธอก็บอกโอ๊ยไม่อยู่หรอก
แถวนี้อยู่แถวรถไถหรือเปล่าลองไปดูเองนะนายสมบัติก็ไป
ดูแล้วไม่เจอนายสมบัติก็กลับบ้านตัวเองไปซึ่งอยู่ไม่ไกล
กันมากจากนั้นนายสมบัติย้อนกลับมาที่บ้านเธออีกครั้งหนึ่ง
คราวนี้เอาปืนมาด้วย ซึ่งตอนนั้นเธอกับสามีเนี่ยกำลังกิน
ข้าวกันอยู่นะสามีนั่งอยู่ที่เก้าอี้ที่โต๊ะกินข้าวนั่งหัน
หน้าไปทางบันไดบ้าน เธอก็หันมาดูอีกทีนึงนะฮะมันมี
เสียงดังสนั่นป้องขึ้นนะฮะหันมาเห็นอีกทีนึงเลือดไหลเต็มหน้า
เสียชีวิตเรื่องที่เกิดขึ้นเธอเชื่อว่ามาจากเรื่องไก่
ของนายสมบัติหายนั่นแหละ เพราะนายสมบัติเนี่ยเขาเลี้ยงไก่หลายตัว
ค่ะ แล้วเวลาไก่หายชอบมาตามหาในบ้านเธอ
ชอบหาว่าบ้านเธอเนี่ยไปขโมยไก่บ้านเขาทั้งทั้งที่ไม่จริงเลย
แล้วเวลามาหาแล้วไม่เจอก็แบบจะมีปัญหาตลอด
ไก่เขาข้ามมาบ้านเขาพอดีเขาไปเตือนเขาแล้ว
ว่าเออเขาจับไก่ไปเพราะว่ามันสร้างความเดือดร้อนของเขาอีแน่ เจ้า ก็เปิ้นก็ว่าเออเดี๋ยวอย่ามาจับเอาเอ๊ะแต่เปิ้นมาส่องหาไก่บ่ปะเขาบ่นึกบ่ฝันว่ามันยังมันยากขนาดนี้อีนะ จริงๆมันน่ะตั้งใจจะยิงเพียนี่เพราะคนคนนี้บ่มีเรื่องกับไผแล้วเขาบ่เคยมีหยังกับไผสักมาสองคนแต่แหมคนของเขาเจ้า บ่ตันได้พอแน่บ่ตันได้พอว่าเออเป็นไผ
นี่ป้าประมวลแกบอกความจริงอาจจะยิงป้า อืม
ไปโดนสามี เพราะเวลามาหาไก่ที่บ้านเนี่ย บอกอะไปดูเอาเองเนี่ยแล้วหาไม่เจอก็ชอบหาว่าบ้านเธอเนี่ยไปขโมยไก่เขา
ทุกผู้ชมครับตำรวจก็ไปที่บ้านนายสมบัติเลยนะฮะเพราะอยู่ไม่ไกลกันมากนะครับ
ถึงขนาดแบบใกล้กันแบบที่ไก่ไก่มันข้ามบ้านมาได้อะเห็นไหมฮะนี่ครับ
ไปจับได้เลยนะฮะ แล้วก็นำตัวมาทำแผนเลยที่บ้านหลังเกิดเหตุ บ้านของ ลุงอุดม
นี่สมบัตินะฮะเสื้อสีดำนี่ตำรวจล็อกตัวมาพามาทำแผน นายสมบัติเนี่ยสารภาพว่าอย่างนี้ฮะ
เขาบอก เมื่อวานนี้เขาขี่จักรยานยนต์เพื่อไปถามหาตามหาไก่ของเขาที่บ้านของนายอุดม
แต่เมียของนายอุดมบอกให้ไปหาดูเองแถวรถไถหรือเปล่าไม่รู้
พอไปดูแถวตรงรถไถก็ไม่เจอไก่จนมีปากเสียงกันเกิดขึ้นก็เลยกลับมาที่บ้าน
แล้วเอาปืนไปยิงเขานะฮะนายสมบัติอ้างว่าที่ผ่านมาบ้านของนายอุดมกับนางประมวลเนี่ย
ชอบขโมยไก่ของเขา แล้วขโมยมาหลายรอบแล้วบอกกี่ครั้งก็ไม่ฟัง
ไม่ยอมเอาไก่มาคืนด้วย ถึงขั้นท้าทายไม่ยอมรับว่าขโมยไก่
ครั้งนี้ก็เลยโมโหก็เลยก่อเหตุขึ้น
ก็เลยยอมเอาไก่มาคืนด้วยถึงขั้นท้าทายไม่ยอมรับว่าขโมยไก่
ไกลอันนี้เหรอ ผมก็ถึงหลายครั้ง
ผมอดไม่ได้ เมื่อกี้มีภาพตอนนี้นายสมบัติเห็นไหมฮะเข้ามาในบ้านเห็นกำแพงเนี่ยเห็นไหมฮะ
กำแพงขั้นระหว่างบ้านเนี่ยนี่กระสุนปืนที่ใช้ก่อเหตุนะ

คือทางป้าประมวลแกบอกว่าไก่นายสมบัติที่อยู่ข้างบ้านมันบินข้ามกำแพงมา
ไก่บินเหรอคะ มันบินได้แต่มันบินได้ไม่สูงนี่ไก่อะ มันมันบินได้
ที่มันอาจจะกระโดดขึ้นหลังคงหลังคาหรือกระโดดอะไรยังไงหรือเปล่า
หรือมันอาจจะเดินมาเข้ามาทางประตูข้างหน้า
ก็เนี่ยป้าแกบอกเมื่อกี้ ตอนที่สัมภาษณ์อะ นี่เห็นไหมฮะ
คือเราก็เลยไปถามผู้ใหญ่บ้านนะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หกนะครับ นายสมบูรณ์ขอนขจร
นี่ฮะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่านายสมบัติผู้ต้องหาเนี่ย
เขาเคยมาแจ้ง บอกว่าถูกทางฝั่งของบ้านนายอุดมเนี่ย
ขโมยไก่ไปหลายรอบ ซึ่งมันเป็นปัญหาที่มันต่อเนื่องยาวนานมาหลายปีนะฮะ
นายสมบัติเนี่ยหาว่าทางฝั่งบ้านนายอุดมเนี่ย
มาให้ข้าวไก่ เพื่อล่อไก่ของเขาให้ออกมาจากบ้าน
แล้วพอไก่ของเขาหายไปในบ้านของนายอุดมเนี่ยเวลามาตามหาเนี่ย
หายังไงก็ไม่เจอ เมื่อคืนไก่หายอีกมาตามหาอีกไม่เจออีก
ก็เลยโมโหเอาปืนมายิงเขาเลย
ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกบำรุงน้อมเสียนภูมิกับการสพสองนะครับ
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุผู้ก่อเหตุไม่ได้หลบหนีไปไหนนะฮะ
ก็ไปหลบอยู่ที่บ้านนะครับเจ้าหน้าที่ก็ไปคุมตัวมาสอบสวน
หลังทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จเรียบร้อย
ตอนนี้ก็นำตัวไปขังไว้ที่โรงพักก่อนนะครับ
เพื่อแจ้งข้อหาดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไป
วันนี้เราไปที่บ้านของนายสมบัตินะฮะคนที่ก่อเหตุนะครับ
ไก่ที่นายสมบัติเลี้ยงเอาไว้เนี่ย นี่ฮะเดินอยู่เต็มบ้านเลยเห็นไหมฮะ
หลายสิบตัว ตอนนี้เจ้าของไม่อยู่แล้ว
พี่สาวกับหลานสาวเนี่ยต้องมาช่วยดูแลมาปิดบ้าน
เพราะตัวนายสมบัติเนี่ยเขาอยู่คนเดียว นี่เยอะเลยเห็นไหมฮะ
โอ้โหดูสิ บางทีมันหายไปแล้วหาไม่เจอทำไงอะ

แล้วตัวนายสมบัติก็ อ้างว่าเนี่ยก็เพื่อนบ้านคือนายอุดมเนี่ยมาขโมยไก่

พี่สาวของนายสมบัติบอกว่าน้องชายเนี่ยอดทนจนถึงที่สุด
ไก่เนี่ยข้ามไปบ้านของนายอุดม
บางทีเนี่ยเวลามันจะกระโดดข้ามไปบินข้ามไปต้องเอาสวิงเนี่ย ไปไล่คุมเอาไว้

ยืนยันว่าน้องชายเป็นคนดี ที่เลี้ยงไก่หลายตัวเพื่อเอาไว้ขาย
พยายามจับหลายครั้งแต่จับไม่อยู่เพราะเลี้ยงแบบปล่อยนะฮะ มันตึกละไอ้นี่ ไก่โตนไปกับเอาหินเขาคุบ ไก่โตนไปกับหินเขาคุบกับค้าขาย กัดมั่วนี่ มันเป็นที่ พับไปวางอ๋อ
แม่ คือความจริงเรื่องมันไม่ควรจะใหญ่โตขนาดนี้เลยนะ ค่ะ
ทางป้าประมวลเมียของผู้ตายเขาก็บอกในมุมของเขานะ
ในมุมหนึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางฝั่งของผู้ตายเขาด้วยนะฮะ
เขาไม่สามารถชี้แจงอะไรได้แล้ว
มันข้ามมาเนี่ยเห็นไหมฮะ คือคงคงข้ามกำแพงอะคงข้ามกำแพงบ้านมา
นี่เห็นไหม ขณะเดียวกันนะครับวันนี้ ญาติญาตินะครับ
ก็ได้จัดเตรียมสถานที่ที่บ้านของลุงอุดมนั่นแหละนะครับ
เพื่อ จัดงานศพต่างนะฮะตอนนี้ศพก็ส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอน
ตัวของนายสมบัติเองนะครับตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
แล้วก็เรื่องของอาวุธปืนนี่ปืนที่ใช้ก่อเหตุเมื่อสักครู่นี้
เมื่อคืนได้ตัวก็ทำแผนไปเรียบร้อยแล้ว ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดแพร่นะฮะ